ท่านผู้ชมครับพูดถึงทีมนักดำน้ำมาช่วยเราจากหลายชาติ
ที่เราทราบข่าวเนี่ยคืออังกฤษนะครับเพราะว่าเขาไปเจอคนแรก

อย่างนักดำน้ำคนนี้เป็นชาวเบลเยี่ยม
เป็นนักดำน้ำที่เชี่ยวชาญการดำน้ำในถ้ำ
แล้วก็ปฏิบัติงานร่วมกับทีมนักดำน้ำชาวอังกฤษนั่นแหละนะครับ
ได้เล่าให้เราฟังถึงภารกิจที่เต็มไปด้วยอุปสรรคในครั้งนี้
นักดำน้ำคนนี้ชื่อว่านายเบนเรเมแนนนะครับ
เป็นผู้เชี่ยวชาญการดำน้ำในถ้ำชาวเบลเยี่ยม
ร่วมทีมค้นหากับทีมนักประดาน้ำชาวอังกฤษ
เปิดใจถึงความยากลำบากที่ทีมค้นหา
ตอนที่เข้าไปค้นหาในถ้ำเนี่ยนะ
มีเพียงแค่แผนที่เก่าที่นักสำรวจถ้ำชาวฝรั่งเศส
เคยทำเอาไว้เมื่อสามสิบปีที่แล้วที่เคยมาสำรวจถ้ำหลวงที่เชียงราย
ซึ่งก็ทำให้การค้นหาอาศัยการคาดการณ์บวกกับโชคชะตาล้วน
อาหารได้ที่ซานก็มีความยากเสียจากคุณ
ก็ได้ใช้ประสบการณ์ในการวิเคราะห์ขั้นตอนการนำทีมหมูป่าทั้ง สิบสาม คนออกมาจากถ้ำ
บอกว่าแม้หลายฝ่ายจะตั้งข้อสังเกตในแง่ดีว่า
ทั้งสิบสามคนเนี่ยเป็นนักกีฬาเป็นนักฟุตบอล
ก็น่าจะออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอก็คงแข็งแรงพอ
บอกว่าด้วยสถานการณ์ที่พวกเขาติดอยู่ในถ้ำเป็นเวลานาน
ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเคลื่อนย้ายออกมาจากถ้ำ

เพื่อจะเข้าไปที่ธุรกิจ
ถ้าแผนหนึ่งเราคือสูบน้ำออกจากถ้ำให้ได้มากที่สุดนะ
แผนสองก็คือฝึกให้ใช้เครื่องดำน้ำ
แล้วก็ดำน้ำออกมากันให้ได้ทั้งสิบสามคนเนี่ย
ถ้าประเมินนะต้องใช้เวลาอย่างน้อยสามวัน
ในการฝึกทั้งสิบสามคนให้ใช้เครื่องช่วยหายใจเป็น

จากทั้งสิบสามคนก็มีสภาพร่างกายที่แตกต่างกันไป

ก็ต้องประเมินแล้วก็ฝึกกันเป็นรายบุคคล
วันบอกปอมรอยหลายและเริ่มสภาพนะสำหรับจุดสูงแถม

หนีอ้ีกนิดหนึ่งโดยต้องที่สำนะวงการ
เป็นว่ายน้ำไม่เป็นเลยแล้วก็สภาพร่างกายแบบนี้
ดำออกไปจริงมันจะเสี่ยงมากน้อยขนาดไหน
ถึงขั้นมีการคุยกันว่าเป็นไปได้ไหมถ้า
อยู่ไปเรื่อย ใช่ค่ะได้ดูสำนักข่าวต่างประเทศหลายคนเขาวิเคราะห์ว่า
เขาเสนอนะว่าดีที่สุดคืออยู่ไปก่อน
กว่าน้ำจะลดสูบน้ำออกได้

ว่ายน้ำแบบไม่ใช่น้ำแบบติดกำแพงเพดานถ้ำอย่างนี้

เพราะว่าการอยู่ตอนนี้มันไม่ใช่ตอนอยู่เหมือนช่วงแรกแล้วไง

ตอนนี้อุปกรณ์อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือต่าง

ใช่หลายฝ่ายก็เลยบอกว่าดำน้ำออกมา